กลับมาในช่วงนี้ดูเรื่องเตือนภัยกันหน่อยนะคะหลายท่านบางท่านก็อาจจะเจอกับเหตุการณ์นี้ได้เขา
มีผู้หญิงสองคนทำท่าทำทางเหมือนกับหลงทาง
แล้วก็มาขอเงินจะขึ้นรถกลับบ้านไปที่ชนบุรีนะคะ
คนที่เขาถูกขอเขาจับพิรุษได้

พอไม่ให้ปุ๊บโอ้โหด่ากราดเลยค่ะ พี่ยืมเงินผมเพื่อจะกลับแล้วพี่ไม่ได้โทรหาเพื่อนหรอครับหรือว่า คือผมแค่อยากรู้เฉยๆว่า โทรไปเขาก็มาไม่ได้แล้วครับ
พี่ติดต่อเพื่อนไม่ได้แล้วเหรอครับ ติดต่อได้เขาก็มาไม่ได้แล้วครับ
ไม่หมายถึงว่าเพื่อนพี่โอนเข้าบัญชีของพี่ในโทรศัพท์อย่างนี้ครับ

บอกว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อ สามสิบ มกราคม

เหมือนกับเดินมาถามทางบอกหลงทาง
ทำงานอยู่แถวนี้แหละแต่หลงทางนะคะ
อยากจะไปขึ้นรถโดยสารที่หมอชิด

คุณบัวบอกจะขี่มอเตอร์ไซค์ไปส่งแล้วนะ
ตอนแรกคือคุยไปแล้วแบบรู้สึกสงสาร

แต่คุยไปคุยมาสักพักนึงเนี่ย
ก็เขาก็บอกว่าจะขอยืมเงินสักสองร้อยจะ

ผู้หญิงคนนี้คือเป็นสาวประเภทสองนะคะ
บอกว่าขอยืมเงินสักสองร้อยได้ไหมจะเดินทางกลับบ้าน
คุณบัวเริ่มเอกใจเอ้าแล้วทำไมไม่ให้เพื่อนโอนมาให้ล่ะ

ตอนนั้นเนี่ยเริ่มตึงแล้วเริ่มตึงแล้ว
ขึ้นเสียงชักสีหน้าใส่ด้วย
เขาก็คงประเมินแล้วว่าไม่ให้แน่เลยสองร้อย
ถ้างั้นขอร้อยหนึ่งได้ไหม

ถ้าร้อยไม่ได้งั้นสี่สิบก็ได้
สองร้อย หนึ่งร้อย เหลือสี่

ไม่ให้ก็เนี่ยค่ะด่าเลย

ตอนแรกก่อนที่จะถูกด่าก็บอกไปดี
บอกว่าพี่ครับผมขออนุญาตไม่ให้แล้วกันนะครับ
เขาบอกพอจบประโยคนี้ปุ๊บโอ้โห
คำหยาบคายไล่หลังตามมาเลย
ดังจนถึงคนในซอยเนี่ยหันมามองกัน
คุณบัวก็เลยตัดสินใจโพสต์คลิปนี้ออกไป
ก็มีคนมาคอมเมนต์ค่ะบอกเคยโดนเหมือนกัน

ตามสถานที่กันเท่านั้นเอง ฮะ

ครับคือผมมามีติดตัวอยู่หกสิบพอดีที่เป็นเงินสด
และคือผมก็มองว่าถ้าเขาเดือดร้อนจริงผมก็พร้อมให้

ผมก็แอบจะอยากรู้ว่าเขาจะเป็นมิจฉาชีพหรือเปล่า

ผมก็เลยถามเขาว่าผมให้หกสิบได้ไหมครับ
แต่ว่าท่าทางของเขาอะพี่เชิดหน้าใส่ผมอะก็ได้ค่ะหกสิบ
ผมแค่มองว่าถ้าสมมติเขาขอสี่สิบแล้วผมให้เขา

เขาต้องซาบซึ้งใจเราแล้วแต่กลับกันการแสดงออก

เขาก็ขออีกประมาณสองสามรอบครับแล้วเขาก็แบบครับ

แสดงว่าก็อาจจะทำเป็นประจำ